คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันบ้าง
ผู้ชายคนหนึ่งถอดเสื้อใส่แต่กางเกงเดินเข้ามาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วก็มาแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำของโรงพยาบาล เท่านี้ไม่พอนะคุณนะ คนคนนี้ ยังไปนี่งัดหน้าต่างเอา กุญแจรถ ค่ะ โอ้
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดนี่เขายังไม่แก้ผ้านะคุณนะเขาใส่กางเกงตัวเดียวมาก่อนแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปเข้าห้องน้ำของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับที่ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
เข้าไปอยู่ในห้องน้ำคุณนานแสนนานขลุกตัวอยู่ในนั้นตั้งแต่สามทุ่มนะคุณ
จนกระทั่งผ่านไปสามชั่วโมงคุณเข้าไปทำอะไรสามชั่วโมงนะฮะ
เที่ยงคืนนะฮะผู้ชายคนนี้นะครับก็หยิบผ้าเช็ดตัวของเจ้าหน้าที่พาดไว้ที่บ่า
เพราะอาบน้ำอาบท่าเช็ดเนื้อเช็ดตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใส่กางเกงตัวเดิมออกมาแล้วไปงัดหน้าต่างฮะงัดหน้าต่างหยิบกุญแจรถจักรยานยนต์
แล้วก็ค่อยเอารถจักรยานยนต์ออกไปอย่างนี้เขาเรียกว่าขโมยแน่นอนครับ
โดยเจ้าของรถจักรยานยนต์คือพี่พงศักดิ์อริยเดชบอกว่าโอ้โหผมมาตื่นตีห้าผมจะไปตลาด
เพราะผมอยู่ที่บ้านพักตรงที่สำนักงานของโรงพยาบาลนี่แหละฮะ
ปรากฏว่าอ้าวรถจักรยานยนต์ผมจอดไว้ตรงนั้นหายไปไหนนะฮะ
ทีนี้มาดูกล้องวงจรปิดแม่เห็นพฤติกรรมชัดเจนเลย
รู้สึกเจ็บใจตรงที่ว่าคนร้ายท่าทางใจเย็นมากเลยคุณ
อาบน้ำอาบท่าสบายใจเฉิบแช่ตัวอยู่ในห้องน้ำเป็นสามชั่วโมงฮะ
แล้วก็ออกมางัดหน้าต่างตรงนี้พี่เขาก็จิ้มให้ดูงัดมุ้งลวดตรงนี้
แล้วก็เอามือล้วงเข้าไปหยิบกุญแจมอเตอร์ไซค
เหมือนคนร้ายรู้เหมือนกันนะคุณนะแล้วก็ขโมยไปอย่างใจเย็นนะครับ
เดินมาทางบ้านพัก มาแล้วก็เดินส่องส่องแล้วก็หยิบผ้าเช็ดตัว บ้านหลังนี้ไปครับ ครับ ครับ
ก็วนกลับมา มาเห็นกุญแจแขวนอยู่ตรง หน้าต่าง
เลยได้งัดหน้าต่างเข้าไป เอากุญแจมอไซค์ เอาออกไป
โอ้ทีนี้ค่ะเราก็เลยไปถามทางชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
เขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าพฤติการคนร้ายเขาไม่ใช่มืออาชีพหรอก

ซึ่งคนในพื้นที่เขาก็ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วค่ะ

ทีนี้เราไปถามทางผอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองโพรง
ก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาหวาดระแวง

ทางด้านตำรวจที่สพศรีมหาโพธิลงพื้นที่เลย
ไปดูไปตรวจสอบเจออุปกรณ์การเสพยาอยู่ชุดหนึ่งคุณผู้ชม
คนร้ายน่ะทิ้งเอาไว้ในห้องน้ำตอนที่ไปอาบน้ำเหรอมั้ง
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
และผู้กำกับที่สพศรีมหาโพธิเนี่ยนะคะ

ว่าคือใครกำลังจะตามจับกลุ่มตัวไม่เกินอาทิตย์

ภาพวงจรปิดเห็นชัดเจนเลยนะฮะ